ช่วงนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในพระนครศรีอยุธยานะครับ
หลังจากที่มีชาวต่างชาติคนหนึ่งได้เก็บก้อนหินจากโบราณสถานที่อายุทยาไป
แล้วก็ไปเจอเรื่องราวแปลกประหลาดลี้ลับจนต้องส่งพัสดุข้ามประเทศกลับมาคืนนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจพื้นที่
โบราณสถานที่พระนครศรีอยุธยาก็พบว่ามีความเชื่อเหล่านี้แตกต่างกันไปในหลายพื้นที่นะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ซองพัสดุที่บรรจุเศษอิฐโบราณและเศษปูนชิ้นเล็กๆสามชิ้น
ที่ถูกส่งมาจากประเทศอังกฤษ
มีข้อความใส่กระดาษแปลเป็นภาษาไทยว่า
ขอความกรุณานำสิ่งของสามชิ้นส่งคืนวัดใดวัดหนึ่ง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
เพราะคนเอาไปอยู่ไม่เป็นสุข
ฝากส่งคืนเจ้าของ
ภาพนี้ถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของเจ้าหน้าที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ถึงตำนานอาถรรพ์กรุงเก่าแห่งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังวัดมหาธาตุ
ซึ่งเป็นวัดที่เจ้าหน้าที่นำอิดดังกล่าวไปคืน
โดยผู้โพสต์เล่าว่า สาเหตุที่เลือกเก็บอิฐที่วัดแห่งนี้
เนื่องจากเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระบรมศาลีริกธาตุ
ก่อนถูกย้ายไปเก็บไว้ที่กรมศิลปากร
โดยเป็นวัดที่โด่งดังไปทั่วโลก
และมีชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน คน
พร้อมทำพิธีขอขมาจุดทูปเทียนบูชาตามความเชื่อ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่า
ชาวต่างชาติน่าจะเก็บอิดเก่ากลับไปเป็นที่ระลึก
แต่มักจะเจอเรื่องราวต่างๆจนต้องนำมาคืนในที่สุด
เราไม่รู้หรอกว่าวัดแห่งนี้เนี่ยผ่านการเวลามากี่ร้อยปี
แล้วก็เหตุการณ์เสียกรุงศรียาครั้งที่หนึ่งก็ดี
หรือว่าเสียกรุงครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ ก็ดี
เราไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของเราที่อยู่นั้นตรงนี้
ณเวลานั้นเขาได้เสียชีวิตลง

หรือว่าแม้กระทั่งนักรบที่ปกป้องผืนแผ่นดินนี้

เขามีการหวงแหนทรัพย์สมบัติอันมีค่าของแผ่นดินไว้ขนาดไหน
ก็เลยเป็นที่มาของชาวต่างชาติที่เก็บอิฐไป
แล้วก็นำอิฐมาคืนก็น่าจะด้วยส่วนนี้ด้วยครับผม
เจ้าหน้าที่เล่าต่อว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีเรื่องราวตำนานความเชื่อในลักษณะนี้แตกต่างกันไป

โดยเฉพาะวัดพระรามวัดเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปี
ชาวบ้านเล่าว่าเพื่อนที่แกะสลักด้วยกัน
นำหินที่เป็นส่วนขององค์พระมาแกะสลัก
แต่กลับกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือน
ฝรั่งที่มาเที่ยวหยิบติดมือไป
ก็จะต้องนำมาคืนทุกราย
บางคนก็มาเนี่ยเห็นหินเห็นอะไร
เห็นพวกเป็นพระเป็นเสียนเล็กน้อย
บางทีก็มีพระพวกเขาขุดตามเจดีนี่ได้

พวกเป็นสมัยอยุธยาคอหักๆเนี่ย

ก็ถือว่ามีค่าไงทางโบราณวัตถุ
เก็บไปแล้วบางทีก็มาคืนไว้ให้ที่ร้านนั่นแหละ
ฝากมาด้วยมามาวางไว้ให้ที

เอาไปเป็นอาทิตย์แล้วเขาก็จะเอามาเดี๋ยวนั้น
บางทีก็มาไม่ได้มันอยู่ไกล
บางทีมีเนี่ยเขาเอาไปเนี่ย
เสร็จแล้วมันเหมือนกับอาถรรพ์ไง

สติฟั่นเฟือนเพี้ยนเพี้ยน
แล้วก็มาขอเอาของนั้นมาคืน
แล้วก็มาทำเป็นบนไว้บนศาลบ้านเก่าว่า
ถ้ามีอะไรถ้าหายดีก็จะมามีละคร

เช่นเดียวกับวัดกุดีดาวชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้
เล่าถึงสิ่งลี้ลับของสถานที่แห่งนี้ว่า

จากนั้นกรมศิลปากรได้เข้ามาบูรณะใหม่

ช่วงกลางดึกหรือรุ่งสาง
มักจะพบคนสวมใส่ชุดสีขาวไร้ศีรษะ

ที่เฝ้าสมบัติของชาติมาปรากฏกายให้เห็น
ทีมข่าวจึงเดินทางไปยังวัดแห่งนี้

มีสารเจ้าที่มีพวงมาลัย
รวมถึงมีซากปรักหักพังเรียงราย
เขาบอกว่ามีอะไรล่ะที่คนบอกว่ามี

ซึ่งมาขุดแล้วก็ไม่เจอไล่หนีไปไล่หนีไปอะไรนั่นน่ะ เขาก็

ก็ที่ว่าก็มีหลานๆที่เขาเขาเห็น เขาจะเห็นเป็นคน เห็นอะไรบ้างเจออะไร
ใส่ชุดสีขาวส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย แล้วไม่มี แค่คออะ
เนี่ยเขานอนอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ย
ตีสามตีสี่แล้วมากวาดถนนแล้ว
เขาก็มองเขาก็เห็นว่าเป็นชุดสีขาว
แต่ถามว่าตัวป้าเจอไหม ป้าไม่เคยเจออะไรเลย
โบราณสถานและโบราณวัตถุเหล่านี้ถือเป็นสมบัติของชาติ
ไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
นักท่องเที่ยวรวมถึงบริษัททัวร์ต่างที่เข้ามาเยี่ยมชม
ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
และเก็บเพียงภาพถ่ายและความประทับใจกลับไปเท่านั้น
อย่าหยิบสิ่งใดกลับติดมือไป
ไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องราวอาถรรพ์เท่านั้น
แต่เพราะนั่นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน